ทิ้งทิ้งทิ้งซ้าย

ทิ้งทิ้งทิ้งซ้าย
การเดินทางที่สืบสารตำนานศิลปะการแสดงชั้นครู
กับโนราศาสตร์และศิลป์แห่งวัฒนธรรมภาคใต้
จากบรมครูสู่ลูกศิษย์

อีกหนึ่งของศิลปะความเป็นไทย
กับจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตายของชาวใต้
คงจะสืบทอดศิลปะการแสดงโนรานะครับ
ไปจนกว่ากำลังวังชาจะหาไม่แล้วก็เพื่อต่อลมหายใจ
แล้วก็สืบสายใยเพลงศาสตร์โนรา
ไว้สำหรับเยาวชนรุ่นหลัง

ในรายการโอ้โหไทยแลนด์

บ่ายโมงตรงไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง คุณผู้ชมค่ะวันนี้แล้วนะคะ
ที่เราจะได้ชมเรื่องราวศาสตร์และศิลป์แห่งโนรา

ดิฉันเดินทางลงใต้ไปจังหวัดสงขลาเลย
ไปที่วัดปลักหนูเหนืออำเภอนาทวี

ฝึกสอนเด็กโนรารุ่นใหม่
นี่ค่ะสอนกันที่วัดเลยเด็กเขาตั้งใจเรียนกันมาก
ส่วนดิฉันเองก็ไม่พลาดที่จะฝากตัว

ชอบถนัดอยู่แล้วต้องบอกว่าถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ปลื้มใจมากๆที่มีโอกาสได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ธรรมนิตนะคะแล้วก็ได้รำโนราคู่กับอาจารย์ธรรมนิตด้วยนะคุณ

นี่ค่ะแล้วก็มีชาวบ้านนะที่เขามาตั้งหน้าตั้งตารอชมอาจารย์มากันเต็มวัดเลยคุณค่ะเป็นความรู้สึกที่ทั้งตื่นเต้นทั้งสนุกสนานแล้วก็ปลื้มใจมากนะคะ
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำอะไรแบบนี้ได้อีกหรือเปล่าแต่ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีๆมากอยากจะให้คุณผู้ชมร่วมกันติดตามด้วยนะแล้วก็ดิฉันก็ตั้งใจมากที่จะถ่ายทอดมันออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าลมหายใจแห่งโนรา คุณค่าทางศาสตร์และศิลป์และเป็นศิลปะของภาคใต้ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์กันเอาไว้ด้วย ฝากติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บ่ายโมงตรงในรายการโอ้โหไทยแลนด์อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเราจะได้เรียนรู้ลมหายใจของพี่น้องชาวใต้ที่เป็นศิลปะที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไปพร้อมๆกัน